เอาล่ะเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแต่ละคนก็ชอบกินอยู่แล้ว
แต่พี่นะถ้าร้านไหนที่แบบว่าเป็นตะเกียบไม้เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยว

ใช่นะฮะส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ซิกเนเจอร์ของเขาใช้กะลามะพร้าวครับ
นี่แหละฮะเสิร์ฟแบบนี้ก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติโดนใจครับ
จัดจ้านถึงเครื่องถึงรสเสิร์ฟมาในชามกะลามะพร้าวนะฮะ
โดยเมนูที่ลูกค้าบอกว่ามาแล้วต้องสั่งก็คือมาม่ารวม
จะใส่ทั้งหมูตุ๋นไก่ตุ๋นลูกชิ้นหมูหมักซุปเปอร์ไข่ต้มโอ้โหเลือกเส้นได้สารพัด
หมี่เหลืองหมี่หยกวุ้นเส้นเส้นเล็กเส้นหมี่บอกเลยว่าโดนใจคนกินแน่นอน
ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทครับแล้วก็ยังมีเมนูส้มตำยอดมะพร้าวอ่อนนะฮะอาหารตามตามสั่งอีกหลายเมนูที่สามารถอิ่มอร่อยในราคาที่คุณจับต้องได้ ครับ
พี่ธีรชัยปานชัยขออภัยครับธีรพงศ์ปานชัย
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
เสิร์ฟด้วยชามที่เป็นกะลาเป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
นอกจากนี้ร้านยังเปิดเป็นร้านอาหารฟังดนตรีสดด้วยนะครับ
มีเมนูสำหรับครอบครัวคนที่มาสังสรรค์กันเป็นหมู่คณะ
ก็อร่อยกันได้อย่างต่อเนื่องเพิดเพลินกันเลยแหละ
โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการอิ่มอร่อยนอกบ้าน
สัมผัสบรรยากาศแบบสบายริมแม่น้ำปิง

ถ้าชอบธรรมชาติก็นั่งริมน้ำแบบนี้
โซนห้องแอร์ก็ได้ดาดฟ้าก็มีติดใจแน่นอน

ซึมซับบรรยากาศของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลานะครับ
ก็ไปที่หมู่หนึ่งตะบนนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

เขาจะเปิดไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ส่วนเย็นห้าโมงไปแล้วจนถึงห้าทุ่ม
เขาจะชิลเป็นร้านอาหารมีดนตรีสดด้วยครับ